อะมาดูเรื่อง นี้กันหน่อย อันนี้เกิดเป็นวิวาทศึกเดือดครับอือฮึ
นี่ฮะ พาดหัวอยู่ด้านหลัง ดูนี่เลย

โอ้โหคุณคะชุนละมุนชุลเกกันเลยทีเดียว
มีทั้งฝ่ายที่เข้าไปห้ามมีทั้งฝ่ายที่ตีกันเอง
คือคนในตลาดเนี่ยวุ่นวายกันไปหมดนะคะ
เทศบาลอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
เกิดขึ้นที่ตลาดหน้าสารากลางนะคะของจังหวัดค่ะ

เขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของการจัดล็อกขายของได้ไม่ลงตัว
เลยทำให้สองฝ่ายเปิดศึกกันแบบดุเดือดเลยทีเดียว
ทางด้านของตำรวจพอได้รับแจ้งเขาไปถึงแต่ไปถึงแล้วมันยังไงอะ
เขาแยกย้ายกันแล้วนะสิสองฝ่ายแต่ก็ยังไปเจอคนเจ็บค่ะ
คนเจ็บชื่อว่านายวีระนาคะจรุนสิทธิ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี
โอ้โหเป็นพ่อค้าขายของได้รับบาดเจ็บคิ้วขวาแตกเป็นแผลฉีกขาดนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีนายวิชาญนพก้าวอายุห้าสิบเอ็ดปี
นายวิชาญนพเก้าเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้
คุณวีระนะคะฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชม คิ้วขวาแตก ครับ
คุณวิชาญนพเก้าอายุห้าสิบเอ็ดคนนี้ก็มีร่องรอยบาดแผลที่บริเวณคอ
เหมือนโดนขวนหรือว่าโดนกระชากคอเสื้อเนี่ยนะฮะ เออใช่คล้ายๆโดนรอยเล็บอะนะคะ
เจ้าตัวอยู่ในเหตุการณ์และเล่าให้ฟังว่าผมอะเป็นคนไปห้าม
แต่กลายเป็นผมดันไปโดนด้วยแล้วก็มีแผลอย่างที่เห็น
ทีนี้พ่อค้าคนหนึ่งในตลาดค่ะชื่อว่าคุณสุกิจเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าแบบนี้ว่าคือมันมีเรื่องของกับเนี่ย
การจัดของจัดล็อกอะไรไม่ลงตัวกับเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาล
เจ้าหน้าที่มาจัดล็อกขายของให้พ่อค้าแม่ค้า แล้วสุดท้าย
พอมันตกลงกันไม่ได้ก็เลยมีปากเสียงกันจนบานปลายไปสู่การทำร้ายร่างกายกัน
ฝ่ายเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ไปตามคนมาเพิ่มมันก็เลยเกิดการคุยกันไม่จบและชกต่อยกัน
ตัวคุณวีระเนี่ยนะคะก็บอกว่าเขาเป็นพ่อเอ่อเขาอะเนี่ย
เป็นพ่อของพ่อค้ารายนี้โดนเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ย
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างเขานะเขาบอกเขาโดนเจ้าที่เทศบาล
พุ่งเข้าทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่ลูกชายก็จะพยายามเข้ามาช่วย
แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนอันนี้ตามคำกล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่เทศบาล
เอาคนมาเพิ่มแล้วก็เลยถูกคู่กรณีเนี่ย
คือโดนรุมก่อนจะแยกย้ายหลบหนี
ผู้สื่อข่าวเลยไปสอบถามนะคะกับคุณองค์อาจ
ซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชนบุรี
คือต้องถามให้รอบด้านนะคุณนะ ถามให้รอบด้านมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ

แต่ทำไมทะเลาะวิวาสกับพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นประชาชน

เราไปถามเลยนะคะกับคุณองค์อาจประเสริฐจิต

เทศบาลเมืองชนบุรีท่านบอกแบบนี้ว่า
ปัญหาไอ้ที่ทะเลาะวิวาดกันระหว่างพ่อค้าผู้ชายกับแม่ค้าหญิงเนี่ย

เจ้าหน้าที่ยืนยันนะมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาท
ที่เกิดเรื่องเนี่ย เราเห็นใน ภาพเป็น เรื่องของการ เข้าไปห้ามปราม ทะเลาะกัน ครั้งหนึ่งเรา
เดี๋ยวจะมี การเรียกประชุมคณะกรรมการตลาด มาสรุป ปัญหาที่ เกิดขึ้น ภาคทัณฑ์ก็ คือให้อยู่ภายใน เป็นระยะ ระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไร
อาจจะต้องมีการลงโทษกันตักเตือนกันนะคะ
แล้ วจะทำจะให้หยุดขาย ไปประมาณ หนึ่ง ถึงสาม เดือนก่อน ซึ่งตรงนี้มันมัน เป็นเรื่องที่หนัก หนักใจสำหรับเราใ
ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตขายไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้นะ
เพราะเข้าใจว่าประชาชนต้องทำมาหากินค่ะ
คุยกันว่า แต่อย่าเอาเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่มีแต่คอยห้ามคอยเบรกไม่ให้มีทะเลาะกันโดยเฉพาะผม ไปห้ามครับ ไปดูได้เลยครับเทศกิจเนี่ยไปห้าม เทศกิจจะ
ใส่เสื้อโทนสีเขียว ๆอยู่ในกลุ่มด้วยแต่ห้ามปรามไปดูในคลิปได้เลยครับ ส่วนตัว อันนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัวเขาที่ที่ที่เขาที่เขาไปว่า นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับทางเรา ทางเราก็ได้มีหน้าที่ว่าเดี๋ยวจะมาประชุมกันว่าเฮ้ยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คืออยู่ในกลุ่มด้วย
ควรจะต้องลงโทษอย่างไร
เทศบาลต้องเคลียร์ให้ลงตัวนะคุณนะ
ว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะครับ

บอกว่าจริงมันจะมีการจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
และทีนี้มันก็ต้องมีการจัดล็อกขายของกันใหม่ช่วงระยะหนึ่ง
ต้องจัดล็อกกันใหม่แต่ทีนี้มันอาจจะแบบว่า
จัดกันไปกันมาแล้วไม่พอใจกันไปกันมาหรือเปล่า
มันถึงเกิดเหตุการณ์สอทอทะเลาะกับพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยกลุ่มพ่อค้ากับกลุ่มแม่ค้าที่มีเรื่องกันเนี่ยตอนนี้
ไปแจ้งความนะคุณผู้ชมนะคะที่สภ.ครับ เมืองชลบุรีแล้วเดี๋ยวเจ้าที่บอกว่าจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนและทางด้านเนี่ยสทฝ่ายเทศบาลเองเขาก็ บอกว่าไอ้ที่เห็นน่ะจริงๆมันไม่ได้ไปมีเรื่องนะเหมือน พ่อค้าแม่ค้ามีเรื่องกันเอง แต่ทางเทศบาลนั่นแหละคือคนที่เข้าไปห้าม ครับอะฮะอา

เออ อะเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้อีกทีหนึ่งเออ นะฮะ